คุณผู้ชมครับมาถึงเรื่องที่ตอนนี้สังคมกำลังให้ความสนใจ
คือเรื่องของเรือนะแต่ว่าไม่ใช่เรือท้องแบนนะ

เรือท้องแบนเขาก็สนใจอยากให้ไปช่วยแต่เรือนี้เขาก็สนใจเหมือนกัน
เรือดำน้ำผมเชื่อว่าหลายท่านก็มีคำถามในใจเป็นหมื่นล้านคำนะฮะแต่ว่าล่า
สรุปสั้นแบบนี้เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังเพิ่มเติม
กองทัพเรือยืนยันว่าเดินหน้าต่อคุ้มค่ากับเศรษฐกิจ
เป็นความมั่นคงของประเทศและเป็นอำนาจต่อลองของประเทศต่อไปในอนาคตนั่นเอง
แต่มาฟังกันก่อนว่าที่มาที่ไปอย่างไร
แรกเริ่มเดิมทีเนี่ยเรื่องนี้มันสนใจขึ้นมาเพราะว่ามีสอสอพักเพื่อไทย
หรือว่ารัฐต่อรัฐเนี่ยมันอาจจะเป็นโมคะเพราะทำไม่ถูกต้อง
สุดท้ายกองทัพเรือเนี่ยอยู่ไม่ได้ครับตั้งโต๊ะแถลงข่าวเมื่อวานยืนยัน
ทำทุกอย่างอย่างถูกต้องครบถ้วนตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย
ระหว่างบุคคลกับบุคคลตามที่ฝ่ายค้านออกมาให้ข้อมูล
เมื่อการเจรจาเสร็จสิ้นไปแล้วเนี่ยแน่นอนต้องเดินหน้าต่อ
ทำไปตามยุทธศาสตร์ถ้าชะลออีก
นอกจากจะส่งผลกระทบต่อความมั่นคงของประเทศแล้วเนี่ย
ยังส่งผลถึงความน่าเชื่อถือของประเทศด้วย
ทั้งทั้งที่กองทัพเรือเนี่ยสามารถเจรจาต่อรองกับจีนได้
แล้วก็บอกว่าได้ผลประโยชน์คือของแถมกลับมาเนี่ย สองพันหนึ่งร้อย ล้านบาท
จากการซื้อเรือดำน้ำ สองหมื่นสองพันห้าร้อย ล้านบาท
ไปฟังเสียงของทางด้านท่านผอในการ
จี ทู จี ของกองทัพเรือที่ทำ
ยืนยันครับ เป็น จี ทู จี ของจริง ไม่ใช่ จี ทู จี ปลอม
สองก็คือการเจรจาตกลง
แล้วเราก็ใช้การเจรจาต่อรองที่เป็นประโยชน์กับประเทศชาติ
เป็นประโยชน์กับประชาชน เป็นความคุ้มค่าของภาษีอย่างที่สุดครับ
อย่าให้สังคมเนี่ยไปตกเป็นเครื่องมือทางการเมือง
กับวิถีทางการเมืองแบบเก่าๆวิถีการเมืองแบบสกปรกแบบนี้อีกเลย
ไปเอาความเท็จมาพูดทำไมนะครับมาสร้างความเกลียดชังทำให้ประชาชนเดือดร้อน
จะมาก่อการรวมตัวให้ประเทศชาติวุ่นวายทำไม
ก็เป็นเสียงสองท่านนะฮะรองผอสำนักงานจัดหายุทธโปรกรณ์
แล้วก็รองเสนาธิการทหารเรือของกองทัพเรือทีนี้
ทางด้านของพลเรือโทเถลิงศักดิ์สิริสวัสดิ์เจ้ากรมยุทธการทหารเรือระบุว่า
เปรียบเทียบไปแล้วราคาเรือดำน้ำสองลำเนี่ยมูลค่า
หมื่นสองพันห้าร้อย ล้านบาทเนี่ยคิดเป็นแค่ร้อยละ ศูนย์จุดศูนย์เก้าสาม ของมูลค่ารายได้
จากผลประโยชน์ทางทะเลของไทยต่อปี
คือท่านเขาบอกว่าพิจารณาแล้วกองทัพเรือเนี่ย
พิจารณาอย่างรอบครอบแล้วก็ถือว่ามีความคุ้มค่าต่อเศรษฐกิจ
ท่านว่าอย่างนั้นนะฮะซึ่งในเดือนกันยายนนี้เนี่ย
กองทัพเรือจะต้องลงนามกับรัฐบาลจีนแล้ว
เพื่อซื้อเรือดำน้ำลำที่สองและลำที่สาม
ที่สำคัญเนี่ยไม่ได้จ่ายเงินครั้งเดียวหมด
หมื่นกว่าล้านไม่ใช่แต่เป็นโครงการผูกพัน
ผ่อนจ่ายรายปีนะโดยในปีสองพันห้าร้อย
ใช้เงินแค่ สามพันสองร้อยเก้าสิบห้า ล้านบาทนะฮะ

บอกว่าต้องรออีกสักประมาณสักหกปีข้างหน้า
แต่ว่าเขาบอกว่าก่อนหน้านี้
การจัดซื้อเรือดำน้ำหนึ่งลำทำไปแล้ว
ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ครั้งนั้นเนี่ยมูลค่า หนึ่งพันสามร้อย อ่า หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย ล้านบาท

ครั้งนี้เป็นการจัดหาลำที่สองกับลำที่สามให้ครบ
ซึ่งมีการขอรับงบไปแล้วในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อย
ไม่ใช่เอางบของปีหกสี่มาดำเนินการเบิกจ่ายใหม่
ซึ่งกองทัพเรือยืนยันว่าในปีหกสามตอนนั้นที่มีปัญหาเรื่องของการใช้งบประมาณ
เรามีเรื่องของโควิดอยู่เนี่ยก็มีการเอาเงินทั้งหมดส่งคืนให้กับรัฐบาลไปแล้ว
เพื่อแก้ไขปัญหาโควิดสิบเก้านะฮะแล้วกองทัพเรือก็บอกว่าตอนประเทศเดือดร้อน
กองทัพเรือเนี่ยก็ลงไปช่วยทุกครั้งนะตอนมีโควิดกองทัพเรือก็ลงไปช่วยหน่วยงานแรกที่สุดที่สุดแล้ว
ตามความสามารถที่มีแล้วก็ใช้ทรัพยากรทุกอย่างที่มีในการช่วยเหลือประชาชน
เหมือนครั้งนี้ก็บอกว่ามันก็เป็นสิ่งจำเป็นที่ต้องช่วยกันต่อไป
ระหว่างการแถลงข่าวนะฮะเมื่อวานนี้ก็มีสอสอบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกล
คือนายพิจารณ์ชาวพัฒนวงศ์ในฐานะที่เป็นกรรมธิการงบประมาณปี สองพันห้า
แล้วก็นายสุรเชษประวินวงวุฒิร่วมรับฟังด้วย
ซึ่งนายพิจารณ์เองก็โอ้โหขึ้นมาตำหนิกองทัพเรือ
แล้วก็มีการแถลงข่าวใช้ถ้อยคำพูดเหน็บแนมฝ่ายการเมืองอยู่ตลอดเวลาด้วย
แน่นอนคุณผู้ชมคงมีคำถามว่าประเทศอื่นในอาเซียนเขามีไหมเรือดำน้ำมี
มีนะตอนนี้ถ้าเกิดนับไทยเนี่ยไทยมีหนึ่งลำใช่ไหมเดี๋ยวหาอีกสองลำ
อินโดนีเซียมีอยู่ห้าลำเดี๋ยวหาเพิ่มอีกสี่ลำ
มาเลตอนนี้มีสองลำสิงคโปร์มีสี่ลำกำลังจะหาเพิ่มอีกสี่ลำ
แล้วเมียนมาร์ตอนนี้มีหนึ่งลำกำลังจะหาเพิ่มอีกสี่ลำนะฮะ
อันนี้ก็เป็นแถลงข่าวเมื่อวานนี้จากกองทัพเรือ
แต่ผมก็เชื่อว่าคุณผู้ชมหลายท่านก็ยังคงมีคำถามว่า
แล้วประชาชนเนี่ยที่เดือดร้อนอยู่น้ำท่วมเอ่ยอะไรเอ่ยมันคุ้มค่าการใช้งบประมาณส่วนนี้หรือเปล่า
ประชาชนอดหยากปากแห้งแต่ว่าก็เจียดงบประมาณส่วนหนึ่ง
ไปซื้อเรือดำน้ำนะคะก็ต้องแลกกันนะคะกับความรู้สึก สองหมื่นสองพันห้าร้อย ล้านบาทนะคะ
เขาบอกว่าเป็นงบผูกพันใช่ไหมจากปีหกสามเอาล่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวรอติดตามนะคะ